วงการบันเทิงของเราเจอเรื่องเศร้าอีกแล้วนะคะ
สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมากับข่าวเศร้าของวงการค่ะ
กับการจากไปของคุณอาถนอมสามทนนั่นเอง
ศิลปินชื่อดังแห่งยุคเหมือนกัน
คุณผู้ชมท่านก็ป่วยด้วยโรคมะเร็งนะคะ
ก็มีการรักษาตัวมาใช้ระยะเวลายาวนานทีเดียวค่ะ

และเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา
วงการบันเทิงได้สูญเสียดวงดาวไปอีกหนึ่งดวง
นั่นก็คือคุณอาถนอมวิทยาเจตภัยค่ะ
หรือที่แฟนรู้จักกันดีในชื่อของถนอมสามโทน
ท่านเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
หลังจากเข้ารับการรักษาตัวจากโรคมะเร็งตับค่ะ
คุณอาถนอมจากไปด้วยวัยหกสิบสามปีนะคะ

คนใกล้ชิดแล้วก็แฟนเพลงที่ติดตามผลงานของคุณอา

ขณะที่นักแสดงตลกชื่อดังอย่างพี่โยกเยกเชิญยิ้มนะคะ

ตัวเองทราบอาการป่วยของพ่อถนอม
พี่โยกเยกเรียกคุณอาว่าพ่อเลยนะคะ

ตอนนั้นไม่มีใครพูดถึงอาการป่วยเพราะว่ากลัวว่าพ่อจะเครียด
แต่พอช่วงใกล้ปิดกล้องค่ะอาการของพ่อก็ดูแย่ลง
จนถึงวันปิดกล้องทุกคนอวยพรขอให้พ่อปลอดภัย
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าพ่อจะจากไปเร็วขนาดนี้
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพ่อถนอม
ทุกคนจะคิดถึงพ่อถนอมพ่อถนอมจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปค่ะ
จากพี่โยกเย่ค่ะก็ยังมีคนบันเทิงอีกมากมาย
ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณอาถนอมค่ะ

แสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณอาเป็นจำนวนมาก
อย่างด้านอาบุ๋มบิ๋มสามโทนนะคะก็เพื่อนร่วมวง
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ

ติดตามอาการป่วยของคุณอาถนอมมาโดยตลอดค่ะ
ที่ผ่านมาคุณอาถนอมก็เข้ารับการรักษามาเป็นระยะ
จนกระทั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตรวจพบว่ามะเร็งลามไปถึงดวงตาค่ะ
คุณอาบุ๋มอิ๋มเองก็ได้คุยกับเพื่อนรักครั้งสุดท้าย

คิดเลยว่าผ่านมาเพียงแค่สองวัน
เพื่อนรักจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ เขาก็ไม่ได้มีอาการที่
ทรุดโทรมหรือเขา จะต้องไปแล้วหรืออะไรไม่ได้มีอาการแบบนั้นก็ตกใจก็เสียใจนะครับสูญเสียว่าเป็น เพื่อนรักก็ ร่วมเดินทางมาด้วยกัน สามสิบปีผ่านเวลาผ่านความสำเร็จ
ผ่านความเศร้าความทุกข์ความโศกอะไรมาก็ผ่านมาหมดแล้ว
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว ค่ะ
โดยในวันนี้นะคะทางครอบครัวจะมีพิธีรดน้ำศพ
เวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดนวลจันทร์กรุงเทพค่ะ
สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวัน
และจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์นี้นะคะ

ขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาถนอมมาณที่นี้ด้วยค่ะ
จำผลงานของคุณอาได้ตั้งแต่เด็กเลย

ทุกวันนี้เวลามีงานเลี้ยงงานฉลองอะไร

มาขับกล่อมในงานให้มีสีสันมีความสนุกกันอยู่ค่ะ